คุณแม่ทุกข์ใจมากเลยนะครับ

บอกว่าลูกสาวเป็นเด็กพิเศษแต่เป็นสาวแล้วนะ

เอาไปฝากไว้ให้บ้านยายเลี้ยง

ไปแจ้งความแล้วคดีไม่คืบหน้านะครับ

นางหนูแม่ของน้องหญิงเล่าบอกว่า
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ

มีพัฒนาการทางสมองช้า

นายธีรศักดิ์ซึ่งเป็นลุงเขย
แอบปีนเข้าบ้านมาข่มขืนลูกสาวครับ

แม่ไม่อยู่บ้านเนี่ยแอบมาข่มขืนลูกอีกหลายครั้ง

มิถุนายนแม่เจอซองถุงยางอนามัย

ถามกับลูกจนทราบว่า
ถูกลุงเขยข่มขืนมาแล้วหกครั้ง

จะกล้าทำกับลูกนะครับ

พาลูกสาวครับไปตรวจร่างกาย

มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ

แล้วก็ตรวจปัสสาวะเพื่อตรวจการตั้งคัน
แต่แต่ยังไม่พบการตั้งคันนะครับ

แล้วก็วนเวียนมาข่มขู่ลูกสาวของเธอ

อะให้แม่ของเด็กเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เขาบอกว่าทำไปเพราะมีอารมณ์ พิมพ์พิมพ์ข้อความมาอยู่ใน

อืม คือเอาง่ายๆคือเราไม่ให้อภัย ไม่

แล้วทางภรรยาเขาเชื่อเราไหมว่าว่าสามีเขามาทำ

แล้วมีจนจนจนอะไร จำนวนด้วยคำพูดของผู้ชาย
นี่แหละครับผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่บ้านเกิดเหตุนะครับ

อยู่ติดกันประตูหลังบ้านเดินเข้าออกไปมาหากันได้ฮะ

เขยใช้ทางนี้แหละนะครับแอบมาหามาข่มขืนหลานสาวครับ
บ้านของลุงเขยล็อกประตูหน้าบ้านเอาไว้ไม่มีใครอยู่บ้านครับนักข่าวไปดูแล้ว
นะครับกันจอมพลังนะครับก็พาแม่กับน้องผู้เสียหาย
ไปที่สพเมืองฉะเชิงเซานะครับไปติดตามคดีนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้ลุงเขยมามอบตัวแล้วนะ
อยู่ระหว่างการนำตัวไปให้ศาลฝากขังต่อไปครับ